เรากลับมาในช่วงทำเอาอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ช่วงต้นรายการแล้ว
ว่าเราจะคุยกับบุคคลคนหนึ่ง

ระดับเอเชียมาแล้วนะครับรวมถึงระดับโลกด้วย
โดยอายุของเขาเนี่ยยังไม่ได้เยอะมากนะครับ
แล้วก็หลายคนก็มองว่าเขาอ่อนประสบการณ์บ้าง
หลายคนก็บอกว่าเขาได้บารมีของคุณพ่อบ้างจน
จนสามารถก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้

อันนี้ก็เป็นมุมมองของหลายคนที่อาจจะมองเข้ามาหาเขา
หรือแม้แต่ตัวเขาเองผมว่าเขาอาจจะคิดในมุมนี้เหมือนกันหรือเปล่า
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของการพัฒนาตัวเอง
หรือว่าคำดูถูกต่างที่เขาได้รับมาเนี่ย

ที่เขาพยายามจะสร้างหลังจากนี้เป็นต้นไป
หรือว่าอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะทำมันอยู่แล้วก็ได้

แน่นอนเรื่องของการทำทีมเนี่ย

จริงเรียนที่เมืองนอกมา
เรื่องของการจัดการกีฬาเนี่ยคงยังไม่ใช่สิ่งที่คุ้นเคยมาก
แต่ว่าการตามทีมฟุตซอลกับคุณพ่อตั้งแต่เด็กเนี่ย

ผมว่าน่าจะมาทำอะไรในไทยที่ดีกว่านี้

ครับก็ต้องย้อนกลับไปกันก็ถึงเรื่องสมัยตอนเด็ก
ที่ได้มีโอกาสอยู่กับทีมฟุตซอลตั้งแต่สิบขวบนะครับ
ก็ผูกพันกับทีมมาหลายต่อหลายรุ่นนะฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยสโมสรเรามีปัญหาหนักมาก
แล้วเราก็อยู่ในขั้นวิกฤตที่เราจะทำทีมต่อหรือเลิกไปเลย

ยุบสโมสรไปเลยนะในตอนนั้นแล้วผมเห็นสิ่งที่เขาทำมาหลายปี
ผมก็คิดว่าเราอยากพยุงทีมนี้
ต่อในตอนนั้นก็ได้เข้ามาทำปีแรกก็ยังเป็นรองประธานอยู่
ครับคือเราต้องเรียนรู้หลายๆอย่างที่เรา
เรารู้เราเราอาจจะรู้ในภายนอกว่ามันเป็นยังไง
แต่เราไม่รู้รายละเอียดลึกซึ้งว่ามันเป็นบทที่ท้าทายมากๆในในวัยนั้น นะในวัยที่อายุตอนนั้น ยี่สิบสอง ปี
ที่เข้ามาทำครั้งแรก ก็ต้องเจอกับบททดสอบมากมายครับ
มันหนักขนาดที่ว่าคุณเคยเครียดถึงขนาดที่แบบต้องเข้าโรงพยาบาลนี้จริงเลยเหรอ
มันเกิดการอาการการเครียดสะสมยังไงถึงขนาดต้องป่วยขนาดนั้น
จนมาปี สองพันสิบหก มันเป็นความสะสมที่

เราต้องทำให้มันดีขึ้นเราต้องอย่างน้อยเราเราอยากเข้าชิง

แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยก็คือเราได้ที่สามในในประเทศ
แล้วเราแพ้ในรอบรองชนะเลิศ

ก็เป็นมันเป็นความเจ็บปวดที่อธิบายยากว่าทำไมมันถึงไปถึงจุดที่ถึงเข้าโรงพยาบาลได้ฮะ
แต่ในวันนั้นเราก็คิดว่าที่ทีมแพ้เนี่ยมันมันเป็นเพราะเรา ทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ
ครับหลังจากวันนั้นผิดหวังมาเรียบร้อยแล้ว

เพราะว่าปีต่อมาคุณก็ประสบความสำเร็จ
คือเป็นแชมป์เอเชียได้ สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ

พอหลังจากที่เราเป็นแชมป์เอเชียด้วยความสามารถของเราแล้ว
เราย้อนกลับไปมองอดีตอะเรามองกลับไปในวันที่เราล้มเหลวยังไงบ้างครับ
ก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่วันนั้นเราล้มลุกคลุกคลานมาฮะ
มันมันเหมือนได้ผ่านจุดที่แย่ที่สุดมาแล้ว
มันได้มองพอเราปรับความคิดเราเนี่ยว่า
แทนที่จะมานั่งโทษตัวเองหรือว่ามานั่งดูว่าเราผิดพลาดตรงไหน
เราเอาความผิดพลาดนั้นมาแก้ไขทำยังไงให้มันดีขึ้น
ทำยังไงให้มันทำให้สโมสรเรานี้มีผลงานและ พร้อม
ในการแข่งขันวันนั้นมากขึ้นทั้งในและนอกสนาม
และทุกนัดที่เราลงเล่นมันก็เหมือนนัดชิง
เป็นคำพูดที่เป็นแรงจูงใจ
ให้เขาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในวันนั้น
แล้ววันที่ได้แชมป์เนี่ยมันเหมือนกับว่า
พูดเลยว่าตอนนั้นน้ำตามันไหลออกมาเอง

หลังจากที่ ประสบความสำเร็จแล้ว part ต่อมาเนี่ยมันค่อนข้างจะยาก
ก็คือเรื่องของการรักษามาตรฐาน
นี่ก็เป็นโจทย์อย่างหนึ่งนะฮะที่เป็นโจทย์ของปีนี้
เลยนะครับว่าผ่านการ ได้แชมป์มาเนี่ยมันมันเหมือนกับว่าไฟมันน้อยลง
แล้วบวกกับที่ทีมเราเนี่ยมีรุ่นที่ เล่นอยู่ด้วยกันมานานหลายปี
ปีที่ชุดแรกเล่นมาด้วยกันนะครับ ครับ
ส่วนชุด สอง ด้วย แล้วชุดที่กำลังขึ้นมา ก็ยังเป็นชุดที่อายุ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปี
จะทำยังไงก็ได้ให้การผสมผสานเนี่ยลงตัวแล้วมีโอกาสได้เล่นกับรุ่นพี่และได้พิสูจน์ตัวเอง
เราค่อนข้างจะเคร่งเรื่องการมีวินัยในการซ้อม
ใครซ้อมไม่ดีอาทิตย์นี้โอกาสลงก็น้อย
ใครมาสายมาขาดก็ต้องโดนทำโทษ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ทำให้กระตุ้นชุดแรกด้วยว่าเขาจะอยู่กับที่ไม่ได้

คือการแข่งขันภายในทีมเองเนี่ยค่อนข้างสูง
รวมถึงทีมอื่นที่มาเล่นกับทีมเรา

ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาต้องการชนะอย่างแรงเหมือนเรา ครับ
แต่ว่าความความกระหายเขามันมากกว่าเราแล้วมัน

เจออย่างนี้บ่อยๆเราชอบว่าการแข่งขันมันมันจี้เข้ามาแล้ว
และทุกทีมก็ทำทีมได้ดีมาก
ทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะชนะทีมเรา
ในมุมมองของ หลายสโมสรเนี่ยผมว่ามันก็มีประเด็นมากมายที่ที่มองมา
ก็คงต้องขออนุญาตถามเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยมัน มันคงเป็นคำถามที่อาจจะไม่ได้สมควรนัก ครับผม
แต่ผมเชื่อว่าถ้าถามแล้วผมว่าแปมก็อยากตอบ

หลายคนบอกว่าชมบุรีเนี่ยคือเป็นทีมที่ backup ดีมาก
โอ้โหฝ่ายจัดต้องดูแลซัพพอร์ตตลอดเวลา
ถ้าจะแพ้ในเกมเดี๋ยวก็ต้องมีผู้ตัดสินมาช่วย
อันนี้เรียนถามตามตรงได้ยินคำถามนี้มาผมว่าได้ยินบ่อยแน่
ผมว่าต้องมีอารมณ์โกรธนะแต่แต่ ทำยังไงที่แบบเวลาเจอคำถามพวกเนี้ย ฮะ
มันหลุดเข้ามาใน หัวเราเราจัดการกับมันยังไง ฮะ

คำแรกคือคำว่าคำว่างงเข้ามาในหัว
ยังไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจตอนแรกงง
ตอนหลังเนี่ยมันก็มีอารมณ์ที่มันมีโกรธเพราะว่า
เราไม่ได้ทำแล้วมากล่าวหาเราหมายความว่ายังไง
ตอนหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเราเราเริ่มตลกกับมันแล้ว

มันไม่ใช่แค่เรื่องภายเรื่องเรื่องที่คนกล่าวหากันหรือว่าอะไรนะ

แต่เราหลังเราเริ่มรู้แล้วมันเป็นเรื่องของจิตวิทยามากกว่า
ในมุมของเรื่องนี้พอมันถูกโจมตีมาเป็นระยะเวลานาน
ตั้งแต่ตั้งแต่ในรุ่นของคุณพ่อแล้ว
ในมุมเราตอนนี้เราได้เข้ามาบริหาร เต็มตัวแล้ว ฮะ
กับด้วยวัยวุฒิเรายี่สิบหกมันก็ยังเป็นนุ่มไฟแรงมาก
นะครับในมุมมองผู้ใหญ่และคนที่เขาอยู่กับฟุตซอลมานาน
เขาคงมองว่าเสียงของแปมอาจจะยังไม่ได้ใหญ่พอ
ตรงนี้แปมรู้สึกอยากจะสื่อสารอะไรกับเขาบ้าง

ตอนนี้ยังเล็กกว่าวงการฟุตบอลเยอะนะครับครับ
โดยการที่เราอยากจะพัฒนาไปด้วยกันเนี่ยเราก็มองในภาพรวมว่าเราจะทำยังไงให้ให้มันพัฒนาได้ดีกว่านี้
ถ้าเรามานั่งทะเลาะกันเองเนี่ยมันเหมือนกับว่ากลายเป็นว่ามันมีแต่เรื่องลบ
มันก็เป็นผลที่ไม่ดีตีกลับมาทั้งวงการ
บางคนก็บอกวงการเน่า วงการมีคนคุมอยู่คนเดียว มีคนอยู่เบื้องหลัง
แต่ว่าโดยความเป็นจริงเนี่ยเราทีมเราหรือว่าทีมสโมสรทุกทีม
ผมเชื่อว่าทุกทีมมีศักดิ์ศรีมากพอที่อยากชนะด้วยความสามารถของตัวเอง
มันก็เป็นมาตั้งแต่สมัยก่อนอย่างที่พี่ว่าคนก็คิดว่า
หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราไม่ได้ชนะด้วยด้วยความสามารถของตัวเอง
แต่มันมันมันเพราะอะไร มันเพราะว่าคนที่เขามองจากข้างนอกเนี่ย
เขามองว่าโอเคพ่อเคยทำทีม ลูกมาทำต่อ
มันแรงไปไหมกับสิ่งที่เราต้องโดนกลับมา
ที่เราคิดว่าเราทำงานแบบใสสะอาดมาตลอด
มันก็มีมันก็มีว่ามันอาจจะมีท้อบ้างนะครับ
เพราะว่าถ้าทำไม่ดีผลงานไม่ดี คนก็ด่าผมไปชิ่งพ่อ

เราก็เห็นเราก็สัมผัสมาแต่เราก็พอเราพอ

เรารู้ว่าเราทำด้วยตัวเอง

ในฐานะพ่อลูกมันอาจจะเป็นเรื่องปกติ

แต่ว่าเราไม่ต้องการอะไรที่ไม่ใสสะอาด
ถ้ายกตัวอย่าง สี่ ห้า หก ปีที่แล้วนะฮะ ครับ
ที่คุณพ่อทำทีมนี้อยู่
แต้มที่เราชนะ ทีมที่สองที่สามเนี่ยยี่สิบคะแนนสิบห้าคะแนน

แต่พอเขาไปทำลีกเนี่ยการแข่งขันกลับแคบลงมา
แล้วก็ใกล้เคียงกันมาก แล้วเราก็มีโอกาสที่
ตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าเรายังมีโอกาสที่เราจะจะไม่ได้แชมป์ด้วย
ด้วยคะแนนที่เรานำอยู่เพียงสามคะแนนนะฮะ
แต่เราอยากจะทำให้ทีมนี้เนี่ยมันเป็นดีแล้วมันไปแข่งชิงแชมป์เอเชียได้

และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะฮะก็คือ
ปีหนึ่งถ้าเราบอกว่าชลบุรีนะเอาเปรียบ
คิดแต่ตัวเองคิดแต่ทีมตัวเองนะฮะ ครับ
ก็ เขาอาจจะมองมุมนั้น
โอเคชลบุรีอาจจะเป็นทีมที่อยู่อันดับหนึ่งมานาน
คนก็อาจจะเพ่งเล็งเยอะซึ่งเราเข้าใจได้เรา
มันเป็นเรื่องปกติ ซึ่งซึ่งผมไม่ได้บอกว่าทีมเราดีกว่า
หรือเหนือกว่าใครนะ แต่ว่า
ในปีที่เราได้มีโอกาสทำสิ่งหนึ่งที่ผมก็เป็นว่าภูมิใจในในตัวทีมผม
ก็คือปีที่ลีกจบเร็ว
ในปีนั้นเนี่ยเราก็เป็นนโยบายของลีกที่ บอกว่า
เฮ้ยที่หนึ่งมันลีกจบเร็วเนี่ย
งั้นก็เอาเงินรางวัลมาแบ่งให้ทีมอื่น
ทุกทีมมาแบ่งลงไปแล้วก็กระจายกันไป สิบสี่ ทีม
แต่ถ้าผมคิดแต่ทีมตัวเอง ผมก็ไม่เห็นด้วยกับกับผมก็สามารถที่จะไม่ไม่ทำ รักษาสิทธิ์ได้ รักษาสิทธิ์ได้
แต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าต้องช่วยกันทั้งระบบ และดีกันไปทุกทีมเนี่ย วิธีนี้ดีที่สุด
ฟังแล้วก็ฟังแล้วเป็นครอบครัวนะครับแต่ว่าดูแล้วอาจจะยังมีความไม่เข้าใจกันบ้างในบางเรื่อง
หลังจากนี้คิดว่าจะประสานพวกแผลพวกนี้ยังไงบ้าง

ว่ามันจะเป็นแผลเป็นปมในใจของของใครบางคนเล็กน้อย
ซึ่งจริงแล้วผมว่ามันยังมีเวลาที่จะพูดคุยกัน

หรือว่าอาจจะทำให้มันเข้ารูปเข้ารอยดีกว่าที่จะมาตั้งแง่
ครับก็สำหรับ มุมมองตรงนี้นะครับผมคิดว่า
ทุกทีมอะฮะ ทุกทีมเนี่ยทุกคนเจอปัญหาหมด
เจอปัญหาทั้งในและนอกสนาม
ทีมที่ผมมองเป็นตัวอย่างนะฮะว่า
ทำยังไงอย่างสุราษฎร์นะทำยังไงให้คนเต็มสนาม อ่าใช่
เขาทำยังไงเนี่ยก็มีการคุยพูดคุยกันตลอดว่า
ให้เขาการทำการตลาดเขาผมชอบผมชื่นชอบ

แต่เราก็ยังต้องดูกับประสบการณ์ที่มันเห็นเป็นรูปธรรม

และอย่างหนึ่งที่เขาสามารถทำได้ดี

คือทุกอย่างเรากดดัน

เข้ามาคุยกันขอลายเซ็นกัน

รวมถึงในขณะเดียวกันเนี่ย

ผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ

เด็กที่เข้ามาดูเนี่ยเหมือนเขาได้เห็น
ได้เห็นนักกีฬาที่เขาชื่นชอบตั้งแต่วัยเด็ก
อยากได้สัมผัสวิธีการเล่นของของทีมเราก็ได้นะ
เขาก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาได้กลับไปแล้ว
ผมเชื่อว่าวันใดวันหนึ่ง
ถ้าน้องหรือที่ได้เล่นกีฬาฟุตซอลเนี่ย
และได้โตขึ้นมากับสารระบบที่มีโครงสร้างที่ดี
เขาก็จะมีความสุขมากที่เขาได้สัมผัสและได้เล่นกีฬาฟุตซอลนะครับ
ก็แน่นอนสื่อสารในเวลาที่เยอะพอสมควร
แล้วก็มีหลายมุมที่คุณแปมนั้นไม่เคยพูดที่ไหนนะครับ

ว่าใน สองสาม ปีที่ผ่านมามันมันดีขึ้นจริงๆนะครับ

แต่ว่ามันอาจจะช้านิดนึงด้วยเรื่องของ ตัวเงินหรือว่าเรื่องของการสนับสนุนมันก็ต้องมาพร้อมกัน
วันนี้ขอบคุณคุณแปมมากนะครับที่สละเวลามาแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคำตอบที่ได้ตอบไปแล้ววันนี้เนี่ย
ก็จะทำให้หลายสโมสรนั้นเข้าใจนะครับถึงความต้องการในการที่จะลงมาทำจุดนี้ของคุณแปม
ว่าอยากจะทำเพื่อวงการฟุตซอลไทยจริงขอบคุณมากเลยนะครับ

แล้วก็ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราติดตามนะครับกับการแข่งขันที่หลายสนามนะครับ
เป็นความเละเทะจริงแต่ว่าสนุกสนานปนฮะ
เดี๋ยวเราไปที่ห้องเย็นท่าข้ามในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ